คุณผู้ชมคะมาดูการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพกัน หน่อยดีกว่าค่ะครับ
ทานปลามีประโยชน์กินปลาแล้วดี
คราวนี้ปลาของไทยจะส่งไปไกลถึงญี่ปุ่น
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในในซองในถุงอยู่เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้เตรียมส่งตลาดญี่ปุ่นแล้วเขาก็เตรียมพัฒนานะ
จะใช้ปลาเป็นการแปรรูปปลาจากเขื่อนลำเปล่าที่กาลสินเนี่ย
แปรรูปเป็นอาหารสุขภาพแล้วส่งขายทั่วประเทศเลย
เรื่องนี้ค่ะเราพาไปที่บ้านห้วยเตยนะคะที่กาฬสินธุ์
ชาวบ้านเขากำลังเร่งแปรรูปปลาบรรจุหีบห่อแบบนี้จะส่งขาย

จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาเขื่อนลำปาวค่ะ
เป็นเมนูอาหารสุขภาพส่งขายทั่วประเทศเลย
เราไปคุยกับประมงอำเภอสหสคันนะคะ
บอกว่าที่บ้านห้วยเตยเนี่ยนะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดอยู่กับเขื่อนลำเปล่าเลยอะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยชาวชุมชนก็มีอาชีพประมงพื้นบ้าน เจ็ดสิบ
พื้นที่ตรงริมเขื่อนลำเปล่าบ้านห้วยเตยเนี่ยนะคะ
เนื้อที่กว้างสามร้อยกว่าไร่เขาก็จัดให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ค่ะ
แล้วปลาก็มาอยู่ตรงนี้เยอะมีปลามหาศาลเลยแหละ
ชาวบ้านเขาจะไม่หาปลาในจุดนี้นะเพราะว่ามันเป็นกฎของหมู่บ้าน
แล้วชาวบ้านเขาปฏิบัติกันมาแบบต่อเนื่องยาวนานเป็นหลายสิบปีแล้วอะค่ะ
เขาจะแปรรูปปลาที่หาได้จากเขื่อนลำเปล่านี่แหละค่ะ
นั่นก็คือปลาดอกแก้วนั่นเองมันมีเยอะไง
เดิมทีเขาแค่เอามาตากแล้วก็ขายใช่ไหม
แต่ตอนนี้นะคุณเขาต้องเอามาปรุงรส
แล้วมันเหมาะกับเป็นของว่างทานแล้วแบบกรอบ
เอามาท่งมาทอดนะฮะปรุงเป็นรสชาติต่างเนี่ยอร่อยเลยฮะ
ใช่ค่ะคือเอาไปตากก่อนตากเสร็จแล้วปุ๊บก็มาคั่ว

หลังจากนั้นพอคั่วสุกแล้วเขาจะบดให้ละเอียดเลยนะ
ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเหมาะกับเด็ก
เหมาะกับผู้สูงอายุเสริมเรื่องของแคลเซียมด้วย
ทางกลุ่มเนี่ยเขาส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นโอ้โหก็ยอดขายดีแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีแผนนะจะขยายช่องทางจะจำหน่ายในประเทศ
อยากจะสั่งตอนนี้เลยปลาดอกแก้วปลาซิลแก้วเนี่ยนะคะ

ดนะเดี๋ยวถ้ามาทอดอร่อยเลยล่ะฮะ

เดี๋ยวก่อนขอไข่เจียวเพิ่มอีกนิดได้ไหม เออ
แต่ที่สำคัญนะเศรษฐกิจชุมชนนะคุณนะ
เราก็ส่งเสริมเรื่องของรายได้เรื่องของอาชีพชุมชนนะครับ